คุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
พบผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปี

เขาออกจากบ้านไปหางานทำตั้งแต่ปี

เนี่ยหายไปสามสิบปี
คือตอนแรกก็ไปทำงานอย่างอื่น
สุดท้ายคนชวนลงเรือประมงก็ลงเรือประมง
อยู่บนเรือสิบห้าปีนะคุณภาคภูมิ

เงินก็ไม่ได้สักบาทตอนอยู่บนเรือประมง
ขอขึ้นเรือไปทำงานก่อสร้าง
เก็บเงินเก็บทองซื้อจักรยานได้คันหนึ่ง

ใช้เวลาปั่นจักรยานสิบห้าวัน
มาถึงหน้าบ้านไม่กล้าเข้าบ้านอีก

วนอยู่รอบบ้านอีกสามวันนะคะ

ออกจากบ้านไปหางานทำกลัวลูกจำไม่ได้

สุดท้ายลูกรู้ลูกก็รับกลับเข้าบ้าน

ชื่อว่านายเถลิงยงภูเขียว

ทางแพทย์ทางพยาบาลโรงพยาบาลค่ายพิชัยดับ
ผักจังหวัดอุตรดิตถ์เขาก็ตรวจสุขภาพ

บ้านก็อยู่ที่อำเภอทองแสนขัน

เริ่มจากไปทำงานเป็นช่างเชื่อม

ไปทำงานโรงปูนแห่งหนึ่งในสมุทรสาคร

เหลือเงินติดตัวอยู่หกสิบบาท

ก็ลงก็ลงตัดสินใจลงไป

ทำงานหนักมากไม่ได้ค่าจ้างเลยสักบาทเดียวค่ะ

แล้วแต่ในนั้นมีแบบทำร้ายร่างกายมีการได้ไหม
ก็มีกันบ้างมาตีกันบ้างบางที มีโยนลงทะเลก็มี เยอะ

สิบสี่ สิบแปดคนนี่นะครับ

ส่งข้อความแต่เราไม่ได้เงินกลับมาเลยใช่ไหม เก็บสักบาท แล้วผม

ที่พังงา ที่พังงา

คือชีวิตบนเรือประมงเนี่ย
ถ้าเจอเรือไม่ดีเนี่ยไต้กงไม่ดีเนี่ยทรมานฮะเงินก็ไม่ได้ สิบห้าปีอะค่ะ
ปีบนเรือประมงไม่ได้เงินสักบาท

ถูกทำโทษก็มีถูกตีก็มีโยนลงทะเลก็มีอะ ครับ
สุดท้ายขอขึ้นฝั่งที่พังงานะคะ

พอขึ้นฝั่งได้แล้วเรียบร้อยเนี่ยโบกรถสิบล้อ
มาหางานทำที่กรุงเทพเงินก็ไม่มีติดตัวสักบาท
บัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่มีก็มาหางานทำอีกสิบห้าปี
รวมแล้วหายออกไปจากบ้านเกือบสามสิบปี โอ้โห
สุดท้ายไปทำงานรับจ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างเล็กแห่งหนึ่ง
จังหวัดนครปฐมเก็บเล็กผสมน้อยซื้อจักรยานได้คันหนึ่งอะค่ะ
กลับบ้านค่ะคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกจากลูกไปตั้งแต่ลูกยังเล็กอะค่ะ
ปั่นจักรยานเนี่ยสิบห้าวันนะคะ นครปฐมมาอุตรดิตถ์
คุณภาคภูมิปั่นวนอยู่รอบบ้านอีกสามวันนะคะ
ครับกลัวลูกสาวจะว่าเอากลัวลูกจะไม่ให้
เข้าบ้านไม่ยอมรับเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงดูลูกเลย
มีคนจำได้เอาเรื่องไปบอกลูกสาว
ลูกสาวก็ออกมานะคะออกมาแล้วก็รับกลับเข้าบ้าน
เถลิงบอกว่าโอ้โหดีใจมากที่สุดในชีวิต
ได้กลับบ้านในรอบเกือบสามสิบปี

ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ดูแลลูกสาวเลยก็ตาม
ลูกสาวนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
ชื่อว่านางสาวนัทธมนต์ยงภูเขียวนะครับ
แสดงว่าตอนที่พ่อไปสามสิบปีที่แล้ว
โดยบอกว่าพ่อจากไปตั้งแต่ตัวเองอายุไม่กี่เดือน
กลับมาเยี่ยมบ้านครั้งหนึ่งตอนนั้นตัวเองอายุสองขวบ

แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยหายไปเลย
ส่วนแม่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ตัวเองอายุได้เพียงสามเดือน
ปู่กับย่าก็ดูแลมาทำหน้าที่แทนพ่อแทนแม่
มีคนที่รู้จักมาบอกว่าเอ้ยนี่พ่อกลับมาแล้วนี่ ทีแรกตัวเองก็ไม่เชื่อพอไปเจอ
เพราะว่าที่ผ่านมาสามสิบปีเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้เจอหน้าพ่ออีก อืม

ชีวิตคนจริงบางทียิ่งกว่าละครอีกนะคุณภาคภูมินะคะ บางคนอาจจะคิดหาสาเหตุทำไมไม่อย่างนู้นทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่อย่างนั้น
ชีวิตคนเราเวลาที่มันอยู่กับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งบางทีมันก็มันตื้อไปหมดหาอะไรไม่เจอเหมือนกันนะ
ผ่านไปอ้าวสามสิบปีแล้วเหรอเนี่ยฉันฉันไปทำอะไรอยู่สามสิบปีเนี่ย
สุดท้ายก็ยินดีด้วยได้กลับบ้านแล้วในรอบสามสิบปีอืม